ลงใต้ไปที่สุราธานีฆ่ากันตายที่หน้าอนามัยฮะ
ต้นนะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วฮะ

มิถุนายนนะครับคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกสุธิศักดิ์ สนิทนะฮะ
รองสารวัตรสอบสวนนะครับสภ.เวียงสะรับแจ้งเหตุมีการฆ่ากันตายที่หน้าอนามัยบ้านซ่อง
หมู่สี่ตะบนบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
โอ้โห นะฮะ พันตำรวจเอกวันชัยปะลาวันนะครับท่านผู้กำกับสภ.เวียงสะนะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนสพเวียงสะกับพิสูจน์หลักฐานแปดไปกันเลยครับ

เพราะมีคนตายเนี่ยฮะที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม่มีเลขที่
ในซอยข้างอนามัยบ้านซ่องไปเจอศพนายอัตภพลนินวลีอายุสี่สิบเก้าปี
เสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน
มีหมวกแก๊ปนะฮะตกอยู่ที่มือขวาลักษณะเหมือนนั่งขัดสมาธิอยู่คุณผู้ชมดูสิ
นะฮะเราทำภาพจำลองให้ดูคอพับเชียวนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลถูกฟันที่ไทยทอยแผลเปิดเลยนะเลือดเต็มเลย ผู้ก่อเหตุคือนายกาโน
ถัดอายุหกสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่สองทับสี่หกหมู่สี่ตะบนบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะฮะคนนี้ครับคนนี้นะครับผู้ก่อเหตุ
เข้ามอบตัวกับสพเวียงสะนะครับแล้วก็มีมีดพระที่ก่อเหตุด้วย
แต่ว่าถูกล้างคราบเลือดออกแล้วนะหนึ่งเล่มถูกทิ้งไว้ในบ้านของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณร้อยเมตร หลังเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนะครับควบคุมตัวนายกานนท์เนี่ยนะฮะ
ไปที่สพเวียงสะ โดยนายกานนท์เนี่ยนะ
ตอนที่ไปตรวจร่างกายนะก็บอกเล่าบอกว่าคือได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้านะฮะ
เขามีปัญหากับนายอัธพลผู้ตายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
เขาเนี่ยพูดว่าเรื่องที่ภรรยาของผู้ตายชอบมาเก็บพืชผักที่ปลูกเอาไว้เนี่ย
ก็ได้ว่ากล่าวได้ตักเตือนไปแล้วละหองระแหงกันมาหลายครั้งนะครับ
ผู้ตายมาต่อยก่อนมาต่อยหน้าก่อนนะฮะก็เลยมีการชกต่อยกันแล้วก็แยกย้ายกัน
กระทั่งขณะเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังถางย่าอยู่ที่สวนผักข้างบ้าน
ผู้ตายก็มาที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนของเมียผู้ตายอะนะ
มานั่งเล่นกับหมาอยู่หน้าบ้านมีปากเสียงด่าทอกันนะฮะ
พอด่ากันหยาบคล้ายเสร็จปั๊บก็ต่อยกันอีกครั้ง
เขาก็เลยใช้มีดนะฮะที่ใช้ถางย่าฟันเข้าที่คอครับ
แล้วก็เอามีดพระเนี่ยไปล้างแล้วก็ไปมอบตัวครับ

นี่ต้องจับตรงนี้กันตรงนี้ เมื่อกี้ก่อนที่จะควันนี่คือเราไม่ได้ชกไม่ได้อะไรกันก่อนใช่ไหมคะ กระจกจกอะไรชก
โทษนะคะ คือพอจบสักเรื่องเขาก็เป็นหนังเขาเขาก็เป็นหนัง
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหานะครับ

คือถูกจับจำคุกไปหนึ่งปีสองเดือนข้อหา
พยายามฆ่าเมื่อหกปีก่อนครับ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วก็พยานนะครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุครับไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปคุยกับนายธีรวัตรนราธรรมนะครับที่ร้านน้ำชาโกตั๊กนะฮะ
เขาก็เล่าบอกว่าช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนายอัตภพลผู้ตายเนี่ยนะครับ
ไปบอกเขานะฮะเดินไปบอกเขา
ซึ่งขายน้ำชาอยู่แถวนั้นน่ะนะบอกโอ้โหเนี่ยต่อยกับกานนท์มานะครับ
เนื่องจากคิดว่านายอัตภพลเนี่ยกับภรรยาเนี่ยไปขโมยผักเขาไงไปขโมยของเขา
เขาก็เลยบอกว่าให้เคลียร์กันให้เรียบร้อย
อย่ามามีปัญหากันเลยพอมาทราบอีกครั้งอ้าวตายซะแล้วครับ
มีการทะเลาะวิวาสกันครับว่า หาว่า บาพลนั้นรักของน้าแดง
แต่ว่าแกว่าแกไม่ได้เอาวันนั้นแหละถึงก็กลับบ้านมา
แกก็ไปกินเหล้ากินอะไรอะเมา ก็มาถึงก็กลับมาอีกทีหนึ่ง
ก็มาบอกผมว่าชกกับน้าแดงแล้วทะเลาวิวาสกัน
ผมว่าก็เคลียร์ให้จบนะถ้าเคลียร์ไม่จบก็มีปัญหาอีก
ก็มีเรื่องปัญหาเรื่อง เนี่ยเรื่องเรื่องปักมั่งเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายเรื่อง
การคิดว่ามีการขโมยของการเก็บผักพื้นบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ครับครับแต่มีการเมาสุรามีอะไรไหมไม่มีไม่มี

นายสันติสังกำลังอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ฮะเล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเขาอยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
กำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ได้ยินเสียงก็เลยออกมาดู
เห็นนายกานนท์เนี่ยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ซึ่งบ้านอยู่ติดกันเนี่ยโอ้โหกำลังเอามีดพระเลยนะครับ
เข้ามาในบ้านแล้วก็มาพบผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องที่นี่แหละ
ขโมยผักกันนี่แหละครับ แล้วสองคนนี้มีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนไหมคะพอจะทราบไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
แต่เขาจะมาจะเรื่องของเมียเมียเขาเมียคนตายนะเอา เมียผู้เสียชีวิตยังไงอะคะ คือว่า คนในปันนี่คือก็มีเรื่องกับเมีย ในเรื่องของแบบเอ่อเก็บผักอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ เก็บผัก